ตอนนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าบ้านเมืองเรานั้นโจรชุมเหลือเกิน
โอ้โหมาทุกรูปแบบนะที่ชนบุรีมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาก็ขี่รถจักรยาน
ยนต์จู่เนี่ยมีคนร้ายขี่มาข้างหลังมากระชากระเป๋าเข้าไปเลยคุณผู้ชม
และภาพเหตุการณ์นี้กล้องวงจรปิดจับเอาไว้ได้เนี่ยครับขับตามตามกันมาแบบนี้
ใครจะคิดว่าขับรถอยู่แล้วจะมีโจรขับตามมาข้างหลัง นะครับนั่นน่ะสิ
เนี่ยฮะกล้องวงจรปิดก็บันทึกภาพเหตุการณ์เป็นคนร้ายสองคนสวมหมวกกันน็อกแบบเต็มใบ
ปิดบังใบหน้านี่แหละครับขี่รถจักรยานยนต์ตามประกบเหยื่อที่ขี่รถจักรยานยนต์อยู่ด้านหน้า
ก่อนเกิดเหตุเขาก็ขับตามตามกันไปอาศัยจังหวะที่แบบคนน้อยน้อยรถน้อยน้อยเนี่ย
วิ่งราวทรัพย์นะฮะในพื้นที่ตำบลหนองบรีอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
เหตุเกิดเย็นเมื่อวาน ผู้ตกเป็นเหยื่อคือนางหยาดฟ้าแสนเรือนอายุ สี่สิบสาม ปีบอกว่า
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นริมถนนเศรษฐกิจโดยเธอเพิ่งกลับจากการไปซื้อกับข้าว
และไม่ทันสังเกตว่ามีคนร้ายซึ่งน่าจะเป็นวัยรุ่นขี่รถตามประกบมาข้างหลัง
จากนั้นคนร้ายอาศัยจังหวะลงมือกระชากระเป๋าสะพายสีดำที่เธอวางไว้ตรงที่ช่องเก็บของหน้ารถนะฮะ
แล้วก็ขี่หลบหนีไปนะครับ
โอ้โหกลางวันแสกนี่แหละครับนะก็ทำกันแบบนี้นะฮะ
นางหยาดฟ้าบอกว่าทรัพย์สินในกระเป๋าที่คนร้ายได้ไปในกระเป๋ามีเงินสดสักประมาณเกือบ แปดพัน
ก็อยากให้ตำรวจเร่งตามจับกลุ่มคนร้ายให้ได้นะฮะเพราะว่าก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ